คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นะคะใครได้ดูกันบ้างค่ะ
โอ้ โหคุณผู้ชม ทีมนักแสดง ฟาดฟันกันมาก ฉันดูแล้วตาค้างเลยอะ โอ้ โห เข้มข้นมาก จริง นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่า จบ บริบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะท่ามกลาง ความแบบโ ห อือหือฉันคิดว่าเขาเขียนมากันมาจากไหน ค่ะ ฉันดูย้อน หลังมาเช้าพูด เลยว่า ฉันน้ำตาแตกโอ้ตาย แล้ว เลือด เฉือนอืม

ที่สนุกเข้มข้นมากจริงค่ะและเมื่อคืนนี้นะคะตามภาพที่เห็นเลยค่ะเขามีกิจกรรมค่ะ
เป็นกิจกรรมพิเศษนะคะที่แบบว่าให้ผู้โชคดีมาร่วมดูตอนจบ
กันที่โรงภาพยนตร์กับทีมนักแสดงมายกทีมแบบนี้เลยค่ะ
ทุกคนสวยหล่อมาเต็มมากสวยจริง
หล่อมากสวยมากนะคะแล้วต้องบอกว่าตอนจบเมื่อคืนนี้ค่ะ
นักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ค่ะยอดฝีมือจริง
ทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กจะบทเด่นบทรองนะคะ
ก็ปล่อยของเด็ดเชื่อดเฉือนกันแบบจัดเต็มจริง
แพทติเซียก็เล่นดีนะอนันดายกมือให้เลยอะสุดยอด
แพทิเซียเนี่ยสวย สวยมากนะคะ
โดยเฉพาะพระเอกของเรื่องอนันดาเอฟริงแฮม
หรือว่าที่เรารู้จักปักจ่อยนะคะ
เมื่อคืนนี้หลายฉากนะคะสมมงพระเอกยอดฝีมือจริง
เขาชื่ออาทินอาทินในเรื่องดิฉันไปเจอ

ส่วนพี่แอนทองผสมค่ะคือที่สุดของที่สุดค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเรื่องจนถึงตอนสุดท้ายเลือดนักแสดงของพี่แอน
ต้องบอกว่าเข้มข้นมากทุกฉากที่ฉันเจอเหมือนกัน
แบบจับมือพี่แอนพี่แอนเล่นดีมากคือสุดยอดมาก

อยากให้ทั่วโลกมาดูผลงานการแสดงของนักแสดงไทย
คือเล่นดีมากนะคะแล้วก็พี่แอนบอกว่าจริงตัวเองก็ดีใจมาก
ที่ได้เล่นข้ามเจเนชั่นคือลูกหลานก็ได้มีโอกาสดูพี่แอนเนี่ยค่ะ
มีโอกาสได้เล่นละครแบบนี้ให้คนรุ่นใหม่ได้ดูนี่แหละค่ะ
พี่แอนบอกด้วยนะคะว่าถึงทุกวันนี้นะคะที่เป็นแอนทองผสม
ยังมีเด็กรุ่นใหม่อีกหลายคนเลยที่ไม่รู้จักตัวเองว่าเป็นใครค่ะ
พอมีผลงานเรื่องนี้ค่ะคือคนรุ่นใหม่ได้ดูมากขึ้น
ก็เหมือนได้เปิดหน้าต่างออกนะคะให้ได้เด็กเจนใหม่ได้แบบเจอ
ได้รู้จักกับพี่แอนได้มากขึ้นกว่าเดิม
แม้หลายครั้งนะคะจะถูกเข้ามาทักทายนะคะว่าแบบ
คุณแม่หนูเป็นแฟนคลับของพี่แอนบางคนก็เรียกว่า
คุณแม่หนูเป็นแฟนคลับของป้าแอนแบบนี้
ซึ่งถามว่าพี่แอนรู้สึกอะไรไหมพี่แอนบอกว่าไม่เลย
แฮปปี้เรียกได้นะคะฟังเสียงพี่แอนหน่อยค่ะ
เราก็เราก็ดีใจแล้วอะนึกออกไหมคะดีกว่าเขาแบบถ่ายแล้วก็

บางคนก็ดูเหมือนตอนหกขวบอะไรอย่างนี้
ตัวเองหกขวบแล้วตอนนี้ตอนตัวเองอายุยี่สิบกว่าแล้ว
อย่างเงี้ยค่ะก็มีแต่บางคนก็หลุดเลยไม่เคยดู
คำว่าป้ามันสะเทือนใจพี่แอนไหมครับเวลา ไม่ ไม่ แรก
เพราะว่าโอ้โหแอนยังเผลอ
ว่าทุกคนในนี้อยู่เลยจริงๆแล้วทุกคนในนี้เด็กกว่าแอนหมดเลยนะ ยังไม่ยายนะยังได้อยู่ พี่แอนน่ารักนะแกใส่ใจทุกคนจริงๆนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งสาวไม่พูดถึงไม่ได้เพราะเมื่อวานเจอตัวจริงสวยมาก
น้องแพทย์แพทิเซียกู๊ดคือสวยจริงคือแบบตะลึงยังชมแพทย์เลยแบบอุ้ยแพทย์ทำไงสวยจังค่ะ
คือต้องบอกว่าเมื่อค่ำคืนนี้ตัวจริงสวยนะคะอย่างที่บอกไป
คือในละครว่าสวยแล้วตัวจริงสวยมากค่ะ
เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะคะที่สง่างามแล้วก็สมมงมากจริงค่ะ
ในส่วนของละครเจ้าตัวก็ได้รับเสียงชื่นชมไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องลูกน้อยเอลิเซียโอ้โหตอนนี้กำลังหน้าฟัดเลยแก้มป่องมาก
หมั่นเขี้ยวจริงๆค่ะเจ้าตัวก็แอบพึมพำลงไอจีเหมือนกันนะคะว่า
ลูกสาวเนี่ยเมื่อไหร่จะหน้าเหมือนแม่สักทีเนาะ
คือน้องเอเลเซียเนี่ยปากหน้าตาเขาโครงหน้า

แนวนั้นนะคะเลยไม่รู้ว่าสาวแพทิเซียเนี่ยเขาออกอาการน้อยใจจริงหรือเปล่า
เห็นบอกว่าเป็นคุณพ่ออยู่

ฟังเสียงหน่อยค่ะ เอาจริงๆหนูว่าหลงพอกันเลยอะแต่ว่าด้วยความที่ลูกคนแรกหนู
ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคือเขาหลงมากอยู่แล้วมันแบบเป็นสิ่งที่เขารอคอยเขาได้เป็นคุณพ่อสักทีถ่ายคลิปเป็นประ
โหแบบนี่จะซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อถ่ายคลิกรูปโมเซ็มต๊อบ
ไม่คิดว่าเขาจะเป็นแบบคุณพ่อได้ขนาดนี้เขามี

แต่ว่าเราเห็นถึงความตั้งใจแล้วแบบเขามองอนาคตจริง
คือเราก็เห็นว่าเฮ้ยตั้งแต่คลอดคือเหมือนคุณพ่อมาก
คือยิ่งโตก็มีแววเริ่มหน้าหวานขึ้นนิดนึง
ก็เลยลงโซเชียลหน่อยให้ทุกคนเห็นอัปเดตว่า

ตอนนี้แก้มน้องใหญ่มากจนรักยิ้มหายไปแล้ว
ซึ่งอาจจะเป็นเหมือนเรา แค่นั้นแหละค่ะ
แต่ว่าเริ่ม เฮ้ยแต่มีคนบอกว่าตาเหมือตากับปากค่ะ
มีในคอมเมนต์จริงค่ะ
โอ้ยเอ็นดูความแบบขิงกับสามี
เด็กโตขึ้นทุกวันเดี๋ยวหน้าก็จะเหมือนคุณพ่อบ้าง

แต่ตอนนี้หน้าเหมือนพายุเลยฉันว่า

เครือญาติกันนะเนาะ นะคะ